ก็มีข่าวดีนะครับ เพราะว่ากกตกกตก็อนุมัติงบฉุกเฉิน
ที่ทางคอรมอลจะเอาไปใช้อุดหนุนในการลดค่าไฟให้กับประชาชนนั่นเอง
ส่วนวันพรุ่งนี้วันพืชมงคลครับขึ้นทางด่วนฟรีนะ
แต่เป็นสายไหนบ้างติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องนี้ครับคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตครับ
ได้เห็นชอบตามที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
มีหนังสือขอความเห็นชอบขอใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี

และลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากค่าไฟสูงนั่นเอง
เป็นกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ล้านบาท
ใช้ในการอุดหนุนค่าไฟช่วงเดือนพฤษภาคม

โดยลดค่าไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้ใช้ไฟไม่เกิน ห้าร้อย หน่วย
เฉพาะบินเดือนพฤษภาคม
และจะเป็นส่วนลดตามขั้นบันไดสำหรับผู้ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วย

เพราะว่าอยู่ในช่วงการเลือกตั้งและเป็นรัฐบาลรักษาการนั่นเองครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้วันพฤชมงคลครับ

แจ้งยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษ สาม สายทาง

ก็คือทางด่วนขั้นที่หนึ่งจำนวนสิบเก้าด่าน

ทางด่วนขั้นที่สองเนี่ยสามสิบเอ็ดด่าน
และทางพิเศษอุดรรัฐยาบางปะอินปากเกร็ด

ไปจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา
ของวันพรุ่งนี้สิบเจ็ดพฤษภาคม
ซึ่งเป็นวันหยุดราชการประจำปี

ของประชาชนในวันหยุดนั่นเองครับ

ของประชาชนด้วยนะครับ

ต้องชี้แจงสยบข่าวที่แชร์กันในโลกออนไลน์ว่า

ในช่วง สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคม
โดยอุณหภูมิสูงสุดทะลุ สี่สิบ องศา

เพราะช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤษภาคม

แต่ก็ยังมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่
ไม่ได้มีอากาศร้อนนะครับ